มาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับ
ชาวชุมชนวัดสตืออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
เพราะว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเองก็ยังไม่ลดลงนะครับ
ยังคงมีการระบายน้ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
เกินกว่าเจ็ดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีครับ
ณเวลานี้ชาวบ้านจะอยู่กันอย่างไรติดตามพร้อมกันนะครับ

ผมยังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณชุมชนวัดสตือในอำเภอท่าเรือนะครับ
ซึ่งวันนี้เขื่อนพระรามหกยังคงมีการระบายน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขณะเดียวกันผมได้พูดคุยกับชาวบ้านรายหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ถึงสาเหตุที่ยังคงพักอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อย่างต่อเนื่อง
โดยระบุนะครับว่าไม่มีที่ไปและไม่มีอาชีพอื่นนอกจากการทำประมงในแม่น้ำป่าสักเท่านั้นครับ
สถานการณ์น้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนบริเวณชุมชนวัดสตือ
ขณะนี้มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายแล้ว ยี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ
พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนกว่า ห้าสิบ คน
ซึ่งปริมาณน้ำอยู่ในระดับที่ทรงตัวนะครับขึ้นลงตามอัตราของการระบายน้ำของเขื่อนพระรามหก
ปริมาณน้ำในปีนี้ถือว่ายังน้อยกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับ เนื่องจากเป็น

ยกเว้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ไม่มีน้ำท่วมนะครับ
ทำให้ข้าวของได้รับความเสียหาย
เช่นบานประตูที่อยู่ชั้นล่าง
และฐานล่างของตัวบ้านเริ่มมีรอยแตกร้าว
ซึ่งบางจุดเกิดการทรุดตัวแล้วนะครับ
สำหรับในปีนี้หน่วยงานท้องถิ่นได้ประกาศเตือน
ให้เก็บทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงล่วงหน้า

ซึ่งการเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เป็นสิ่งที่ทำทุกปีจนเกิดความเคยชินแล้วนะครับ
และสามารถอยู่กับเหตุการณ์นี้ได้อย่างปกติ
ซึ่งสาเหตุที่มาย้ายออกจากพื้นที่แห่งนี้นะครับ
ก็ระบุนะครับว่าเนื่องจากไม่มีที่ไปนะครับ

เป็นที่ดินของวัดสตือที่แบ่งให้ชาวบ้านได้พักอาศัย
ประกอบกับไม่มีอาชีพอื่นนอกจากการทำประมงเท่านั้นครับ

มีทหารตำรวจเข้ามาเตือนวันนี้จะยกเท่านั้นเท่านี้

แต่ปีนี้แบบขนทัน ขึ้นไม่รุนแรง
ที่ผ่านมาขนไม่ทันเลย
ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมขนไม่ทัน
ตัวใครตัวมัน ท่วมเยอะ
ต้องไปอยู่สาราบนเป็นประมาณสักสามสิบครอบครัวได้
ส่วนสถานการณ์การระบายน้ำของเขื่อนพระรามหก
ยังคงระบายอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ลูกบาศก์เมตร

เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์มีน้ำในเขื่อนถึงร้อยละเก้าสิบสี่
หรือ เก้าร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้ต้องระบายออกในอัตรา เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อเร่งพร่องน้ำออกจากตัวเขื่อนนะครับ
เนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าจะมีมวลน้ำอีกหนึ่งลูก
ไหลเข้าเขื่อนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์เอาไว้

ทำให้ขณะนี้ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนพระรามหก
มีปริมาณน้ำไหลเข้าในอัตรา เก้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จึงต้องมีการเพิ่มการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ
เนื่องจากคลองระพีพัฒน์สามารถระบายได้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
ซึ่งกำลังจะมีการพยายามที่จะระบายให้ได้ สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อลดการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนให้เหลือ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
ครับ ทางด้านรักษาการผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้
ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าการที่ระบายน้ำเพิ่มขึ้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้นะครับ
ซึ่งจะส่งผลกระทบกับชุมชนริมน้ำและในพื้นที่ลาบลุ่มต่ำเท่านั้นนะครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอท่าเรือ

สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากชุมชนวัดสตืออำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาครับ